บอกว่าช่วงนี้วงการบ้านเราจะออกเป็นสีชมพูหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเพิ่งอ่านข่าวกันไป
คุกเข่าขอแต่งงานของเต้ยแล้วก็ซาร่า

ดิฉันมีคู่ใหม่มาราทอนกว่านั้นอีกค่ะ
ปีเลยทีเดียวจะเป็นคู่ไหนติดตามพร้อมกันนะจ๊ะ

นี่แหละค่ะก็เป็นการขอแต่งงานที่หวานแบบชิลนะคะ
ของคุณเอิร์ทนัทธนันขอแฟนสาวคุณแอ้มศิรประพา
คบหากันมาอย่างยาวนานสิบเจ็ดปีค่ะ
ขอแต่งงานกลางอนุสาวรีสามกษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ถือว่าปีนี้ก็เป็นปีหวานของคนบันเทิงนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่แค่สละโสดกันไปแบบนับไม่ถ้วน
ก็มีอีกหลายต่อหลายคู่ค่ะที่เตรียมต่อคิว

บันเทิงไทยรัฐเราขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับ
รักหวานฉ่ำของทุกคู่ในปีนี้
แล้วก็ปีหน้าด้วยที่จะเกิดขึ้นนะคะ
คู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าคบกันตั้งแต่สมัยมัธยมต้น
แล้วก็คบกันมายาวนานนะครับ

กับความรักที่ประคับประคองกันมายาวนานแบบนี้